สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานตัวและรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้หลายพื้นที่อาจจะเจอกับพายุฤดูร้อนฝนฟ้าขนองลูกเห็บตก
ลมกระโชกแรงกันอย่างเต็มที่ใช่ไหมคะเตือนกัน
เพิ่มเติมนะคะว่าวันนี้สิบหกและพรุ่งนี้สิบเจ็ดมีนาคม
ยังมีหลายพื้นที่ที่ต้องเจอกับพายุฤดูร้อน
แต่ว่าตอนนี้ภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายนี้สิ่งที่ต้องเจอคือเรื่องของฝุ่นพิษ
ตรวจสอบกันเพิ่มเติมนะคะจาก แอร์ Visual เชียงใหม่ติดอันดับสี่ของโลก
ตรวจสอบณเวลานี้มีดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เอ คิว ไอ
ถือว่าค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นแบบนี้มาต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์
ปัจจัยมาจากอากาศมันกดไม่ยกตัวทำให้ยังคงมีฝุ่นปกคลุมอยู่
ประกอบกับไฟป่าจากลาวนะคะแล้วก็ทางเมียนมาแล้วก็เวียดนามด้วย
ก็เลยส่งผลกระทบทำให้ภาคเหนือยังคงมีฝุ่นละอองเป็นพิษขนาดนี้
แต่เรื่องของสภาพอากาศเป็นอย่างไรตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
จากแผนที่อากาศกรมอุตุนิยมวิทยา
ในระยะนี้นะคะยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าเขตอากาศร้อนนี้นะคะ
กคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนอยู่บริเวณดังกล่าวก็คืออากาศจะร้อนจัดมาก
และอีกหนึ่งปัจจัยก็คือมวลอากาศเย็นจากจีนนะคะ
เขาแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ทำให้เกิดลม
ลมมันก็พัดคล้อยมาทำให้เราเห็นเป็นเส้นเหมือนลูกศรเนี่ยนะคะ
สีขาวเนี่ยคือลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมทั้งประเทศไทยทางตอนกลางนะคะ
โดยเฉพาะวันนี้คุณผู้ชมสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือบริเวณแถบสีฟ้าที่ปรากฏเมื่อสักครู่นี้
ภาคตะวันออกภาคกลางรวมไปถึงแถบภาคตะวันตกที่จะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะคะ
รับมือกันอีกวันหนึ่งนะคะภาคเหนือนี่แถบจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางพยาวแพร่ตาก
อีสานแถบจังหวัดเลยชัยภูมินครศรีธรรมราชขออภัยค่ะนครราชศรีมาและบุรีรัมย์
ส่วนภาคกลางแถบจังหวัดสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีภาคตะวันออกชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะคะ
ส่วนภาคใต้นั้นนะคะมีสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูล
สำหรับกรุงเทพมหานครเองนะคะก็มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
แถบแถบเขตทางปริมณฑลคือลำลูกกาปทุมธานีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เตรียมรับมือกับฝนฟ้าขนองกันไว้ด้วยค่ะ
พรุ่งนี้ก็ต้องเตรียมรับมือกันอีกวันเพราะฉะนั้นนะคะดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรง

วันนี้ลาไปก่อนต้องไปดูแลเรื่องของการดับไฟป่าซะแล้ว
คงจะต้องเรียกพนักงานดับเพลิงมาเร่งด่วน